แน่นอนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศร้อนเด็กก็ว่างปิดเทอมด้วย
ก็จะพากันไปเล่นน้ำมีพี่น้องสองคนสี่ขวบกับห้าขวบ
ผู้ปกครองไม่อยู่บ้านพากันจับมือไปเล่นน้ำ
จมน้ำทั้งคู่แล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
อาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินจุดไม้เรียงนะฮะ
นำศพเด็กชายวัยห้าขวบกับสี่ขวบซึ่งเป็นสองพี่น้องกันนะฮะ
ก็หลังจากที่จมน้ำเสียชีวิตก็ต้องนำร่างขึ้นมาทำความสะอาดแบบนี้
แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่ทั้งสองคนพากันไปเล่นน้ำในสระข้างบ้าน
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับ
นางพลวัฒนวนัทยายของเด็กทั้งคู่บอกว่า
ยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงหลานทั้งสองคนมา
เพราะลูกสาวกับลูกเขยเขาเลิกกันแยกทางกัน

ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ออกไปทำธุระนอกบ้าน
ปล่อยให้หลานสองคนเล่นกันในบ้านตามลำพัง
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็เป็นอย่างนี้เป็นประจำนะฮะ
ไปชั่วโมงเสร็จยายกลับมาที่บ้าน
ทำไมไม่เจอหลานหลานหายไปสองคน
ออกไปถามญาติข้างบ้านก็ไม่มีใครเจอ

ไปพบรองเท้าของหลานสองคนเนี่ย
ถอดไว้ริมสระน้ำแล้วก็มีลอยอยู่ในน้ำด้วย

เพราะคิดว่าหลานน่าจะลงไปเล่นน้ำทั้งคู่แน่นอน
สุดท้ายก็ไปเจอร่างของหลานแต่ก็ช่วยชีวิตไม่ทัน

ก็บอกว่าสาเหตุก็มาจากการจมน้ำขาดอากาศหายใจ
ญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็มีการนำศพไปประกอบพิธีต่อไป
นะครับก็เน้นย้ำคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ
ข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว

จริงมันไว้ใจไม่ค่อยได้ค่ะทุกอย่างมันก็อันตรายหมด